กลับมาช่วงนี้นะคะมาดูคดีใหญ่ที่เกิดขึ้นกัน
ตั้งแต่วันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมานะฮะ
กรณีปุ๊ห้าศพปุ๊เนี่ยเป็นลูกเขยเขยโหดนะครับ
ไปก่อเหตุใช้ปืนยิงญาติฝั่งเมียเสียชีวิตห้าศพนะคะ
แล้วก็ตามรายงานข่าวเห็นบอกว่าภรรยาที่ตัวเองยิงเสียชีวิตเนี่ย
รายงานข่าวบอกว่าตั้งคันอยู่ด้วยสี่เดือน
ถ้าเกิดว่าจริงเนี่ยก็กลายเป็นหกศพเลยนะ

นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดวันที่เกิดเหตุนะคะ
ค่ะก็เหตุเกิดที่โรงรถของบ้านพ่อตานะคะ
ตอนแรกคือใช้ปืนไปเจาะยิงพ่อตาก่อนแล้วก็ยิงเมียตัวเอง
หลังจากนั้นก็พยายามที่จะวิ่งตามไปยิงน้องเมีย
แต่เห็นน้องเมียจูงเด็กมาด้วย

สุดท้ายก็น้องเมียสามารถหลบหนีไปได้
ตัวเองกลับมาอีกครั้งค่ะมาใช้ปืนเจาะยิงนะคะ
ประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คือ
ตำรวจนำตัวนายปู้ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ลักษณะการทำแผนคือจำลองเหตุการณ์นะคะ
เพราะว่าไม่สามารถนำตัวไปชี้จุดที่เกิดเหตุได้
เพราะกลัวว่าเดี๋ยวนายปู้จะโดนชาวบ้านรุมประชาธรรม

กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ

เป็นจุดแรกที่นายปุ๊ก่อเหตุ
จำลองว่านี่คือโรงรถของบ้านพ่อตา
แล้วก็ ลักษณะการก่อเหตุยิงพ่อตาเป็นยังไง
ทีนี้ก่อนการทำแผนเริ่มต้น
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร

คือนายปุ๊เปิดปากเล่าแบบหมดเปลือกเลยนะคะว่าปมการสังหารโหด
คือเขาบอกว่าเดิมทีเดียวตอนแรกที่เขาไปบ้านพ่อตาเนี่ย
ไม่ได้ตั้งใจจะไปก่อเหตุฆ่ายกครัวนะคะ
ตอนแรกที่ตั้งใจไปเนี่ยคือมาง้อขอคืนดีกับเมีย
ก็คือนางกัญญพัฒน์แต่ปรากฏว่าเมียเนี่ยไม่เอาด้วยค่ะ
ยืนยันว่าจะเลิกท่าเดียวเลยนะคะ
นายปุ๊ก็เลยพูดขึ้นมานะคะบอกว่าถ้าจะเลิก
ก็ต้องคืนของทั้งหมดมาคือก่อนหน้านี้เนี่ยตามรายงานข่าว
คือปุ๊มีการซื้อรถซื้อทองซื้อหยองซื้อหลายอย่าง

ทีนี้ปุ๊บอกว่าถ้าเกิดเมียจะเลิกเนี่ยของทั้งหมดต้องคืน
และเอาเอกสารไปให้พ่อตาเซ็นคืนยินยอมคืนของให้ทั้งหมด

พ่อตาตะโกนด่าทอกลับมาด้วยถ้อยคำหยาบคาย
แล้วก็พูดว่าไม่ให้ถ้าอยากจะให้ถ้าอยากจะได้
ก็ไปฟ้องเอาอันนี้เป็นคำพูดของพ่อตา
นายปุ๊เล่าแบบนี้นะคะ
จากนั้นเมียก็พูดขึ้นมานะคะบอกว่าจะไม่ให้ใครทั้งนั้น
ถ้าเกิดว่ายังเข้ามาบริเวณบ้านเนี่ยเดี๋ยวจะไปแจ้งความจับฐานบุกรุก
หลังจากนั้นค่ะพ่อตาเนี่ยพูดขึ้นมาอีกนะคะบอกว่า
ถ้าจะพังก็ให้มันพังไปในวันนี้
สมบัติถ้าอยากได้คือก็ต้องเอาไปฟ้องเอา
ปุ๊ก็เลยบอกว่าถ้าไม่เซ็นให้เนี่ยจะยิง
นี่แหละค่ะคือประเด็นคือปุ๊เองก็โดนท้าทาย
จากฝั่งพ่อตาแล้วก็ฝั่งเมีย
คือมีการโต้เถียงกันไปโต้เถียงกันมานะคะ
คือเมียก็บอกว่าถ้าเกิดว่าอยากจะยิงก็ยิงเลย
ปุ๊กก็เลยตัดสินใจค่ะนี่แหละปุ๊กบอกว่า
สิ่งที่ทำให้ปูคือฟางเส้นสุดท้ายมันขาด
เพราะคำพูดของเมียเมียบอกว่าถ้าแน่จริงอยากจะยิงก็ยิงเลย
ปุ๊ก็เลยตัดสินใจค่ะหันปากกระบอกปืนเนี่ย
เล็งฝั่งไปที่พ่อตาและยิงใส่จนพ่อตาเนี่ยล้มลง
จากนั้นก็ยิงเมียของตัวเองแล้วไปไล่ยิงคนอื่นในบ้าน
ขณะนั้นนะคะคู่เขยคือช่วงที่อยู่ในเหตุการณ์
มีคู่เขยอีกหนึ่งคนชื่อว่าคุณเอก
คุณเอกเป็นแฟนของผู้หญิงเสื้อสีขาวที่วิ่ง

เป็นคู่เขยกันเนี่ยนะคะในขณะนั้นเนี่ยเห็นเหตุการณ์อยู่ด้วย
เขาบอกว่าเขาก็โดนยิงเหมือนกันนะ
คือตอนนั้นเขาอยู่ในบ้านเขาได้ยินเสียงทั้งหมด
เขาก็มีปืนเหมือนกันเอาปืนออกมายิงใส่ในปุ๊ไปหนึ่งนัด
ปุ๊ได้ยินเสียงปืนหันมาค่ะ
เอาปืนที่ยิงพ่อตาเอาปืนที่ยิงเมียตัวเองตายเนี่ย
หันมายิงใส่คู่เขยซึ่งชื่อว่าเอก
เอกเนี่ยโดนยิงที่มือไปหนึ่งนัดแต่กระสุนหมดพอดี
ปุ๊หลบแล้วก็วิ่งมาเอากระสุนที่รถ
ว่านายเอกหนีไปแล้วนะคะ วิธีการหนีของนายเอกคือวิ่งไปที่หลังบ้าน โดดลงกระโดดลงบ่อน้ำ มุดขึ้นไปอีกทางหนึ่งวิ่งเข้าป่าข้าวโพดหายไปรอจนเสียงปืนเงียบ ค่ะ
ค่อยกลับมาที่บ้านก็พบว่าเจอสองศพนี้แล้ว
คือตอนนั้นก็พยายามหนีตายสุดชีวิตเหมือนกันนี่นะคะ
ทีนี้หลังจากที่นายเอกหนีไปแล้วเนี่ย
ตัดสินใจเดินมาดูที่พ่อตาแล้วก็เมีย

พ่อตาเนี่ยเงยหน้ามามองนายปุ๊แล้วก็พูดว่า

พ่อตาเงยมาพูดกับนายปุ๊บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเซ็นให้
ปุ๊ก็เลยตอบไปว่าเอ้าพ่อ
ทำไมพ่อไม่พูดอย่างนี้ตั้งแต่แรกล่ะ
มันจะได้ไม่เกิดเรื่องบานปลายถึงขนาดนี้นะคะ
หลังจากนั้นก็ตัดสินใจค่ะเอาให้ชัวร์ว่าพ่อตาเนี่ยต้องตายแน่นะคะ
ก็เลยลั่นไกลใส่ไปที่พ่อตาแล้วก็กับเมีย
หลังจากนั้นก็ไปอีกจุดหนึ่งนะ
ค่ะ เขาบอกว่าเขาว่า

ฝั่งน้องเมียถือจอบเดินเข้ามาผมก็

แต่ผมยังพูดอีกคำนึงว่าผมยังไม่ได้ยิงนะ
ไม่เคยยิง เห็นครับ

พ่อไม่พูดอย่างนี้ ทำไมไม่พูดอย่างนี้ ยิงผมก็ยิงเมีย ขับแล้วก็ขึ้นรถ ขับรถวนไปดู
นี่ค่ะนายปูก็พยายามบอกว่ามันเกิดจากการท้าทายกันนี่แหละ
เอายิงเลยไม่ยอมเซ็นให้ไม่ยอมเซ็นเอกสารที่จะคืนสมบัติให้

ทายกันไปท้าทายกันมาสุดท้ายแล้วตัวเองบันดาลโทษะ
นายปุ๊อ้างแบบนี้นะคะทีนี้จากจุดนี้เนี่ย
ก็คือบ้านของพ่อตาเนี่ยค่ะคุณผู้ชมมีผู้เสียชีวิตสองศพนะ
ก็คือเมียตัวเองแล้วก็พ่อตาทีนี้ไปอีกจุดหนึ่งเนี่ยนะคะ
เป็นบ้านของแม่ยายแต่จริงก็ไม่ได้พาไปที่บ้านของแม่ยายหรอกนะ
ก็อยู่ในระแวกของกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์นั่นแหละค่ะ
อีกจุดหนึ่งก็คือบ้านของแม่ยายจุดนี้เนี่ยอาศัยอยู่ด้วยกันทั้งหมดหกคนนะคะ
แม่ยายอยู่กับพี่สาวสองคนอีกคนหนึ่งเป็นพี่สาวฝาแฝดค่ะ
นายปุ๊บอกว่าคือตอนนั้นอารมณ์มันพาไปนะ
เคยพูดไว้ว่าถ้าเกิดว่าจะฆ่าเมียตัวเองเนี่ย
ก็จะฆ่าให้ตายทั้งตระกูลก็เลยตัดสินใจไปที่บ้านหลังที่สอง
เป็นบ้านของนางน้ำผาฝาแฝดของแม่ยาย
พอไปถึงนายปุ๊ผลักประตูเข้าไป
กำลังเห็นแม่ยายกับพี่สาวฝาแฝดนั่งทานข้าวกันเลยค่ะ
เปิดประตูเข้าไปยิงน้ำผาเป็นคนแรก
หลังจากนั้นก็ยิงน้ำพึ่งซึ่งเป็นแม่ยาย
ส่วนนายเกียงและนายกุ้งกระโดดหนีทางหน้าต่าง
แล้วก็แกล้งตายก็เลยทำให้รอดนะคะ
นายปุ๊ก็เลยออกจากบ้านเตรียมตัวที่จะหลบหนี
แต่ระหว่างที่จะหลบหนีเพราะเอิ้นมากค่ะ
ไปเจอเข้ากับนางกระหนกวันเป็นพี่สาวของแม่ยาย
กลับมาจากทำธุระพอดี
ทีนี้นางกระหนกวันก็เลยเอ่ยปากถามนายปุ๊บอกว่า

คือเขาก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงนะก็เลยถามนายปุ๊ไปนายปุ๊จ่อยิงเลยค่ะจ่อยิงไปที่พี่สาวของแม่ยายสี่นัดจนกระทั่งกนกวันเสียชีวิตแล้วตัวเองก็หลบหนี
ไปนะคะสรุปจุดที่สองคือบ้านของแม่ยายเนี่ย
เสียชีวิตสามศพจุดแรกสองศพค่ะรวมทั้งหมดห้าศพนะคะ

คุณผู้ชมตำรวจบอกว่าได้มีการแจ้งห้าข้อหากับนายปุ๊นะคะ
ฐานฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
พยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
พกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
และยิงปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
จากนั้น พนักงานสอบสวน
นำตัวนายปู้ไปฝากค้างต่อสารจังหวัดอุตรดิษฐ

ทีนี้พอไปดูประวัติของนายปู้
คือปมเรื่องของการแย่งสมบัติคืน
จากฝั่งพ่อตาฝั่งเมียตัวเอง
เพราะว่าก่อนหน้านี้นายปูบอกว่าได้มีการทุ่มเทนะ
คือทุ่มทุนนะคะให้หลายสิ่งหลายอย่างมาก
กับฝั่งเมียฝั่งญาติเมีย
พยายามที่จะขอคืนเพราะว่าเมียบอกว่าขอเลิก

ทีนี้นายปุ๊บอกว่ามูลค่าเบ็ดเสร็จแล้วประมาณสามสิบล้านบาท
ตำรวจบอกว่าเอ๊ะนายปุ๊เนี่ยพื้นเพลเป็นคนระนอง
ก็ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไรนะฮะเอาเงินมาจากไหน
ตอนนี้มีการสืบเสาะปรากฏว่าไปพบว่ามีคดีช่อโกง
ติดตัวอยู่ที่ท้องที่สพศรีราชาหนึ่งคดีนะคะ

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องดูคดีนี้ด้วยนะ
แต่ว่าสองข้อหาหลักที่ลงท้ายด้วยคำว่าไตรตรองไว้ก่อน

สูงสุดคือประหารชีวิตสถานเดียวค่ะ ค่ะ